ผมต้องขอให้พวกคุณทุกคนทำอะไรบางอย่าง
วันนี้นายต้องตัดสินใจริกเราจะไม่ไปไหน
เข้าไปในตึกผ่านป่าที่วางแผนเอาไว้